ท่านผู้ชมครับสงกรานปีนี้ที่อุบลรัชธานีเนี่ยเขาก็จัดใหญ่เหมือนทุกปี
ค่ะ นะตั้งใจจัดงานรักษาประเพณีอันดีงามกันแบบทุกปี
ทำอย่างสวยงามนะครับ วันนี้จัดเป็นวันแรกนะครับอ่า ค่ะ
เมื่อสิบสามเมษายนคือเมื่อวานเนี่ยวันแรกนะครับงานสงกรานที่อุบลรัชธานี
เป็นการจัดงานสงครานสี่แผ่นดินนะ ไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม
ปิดสะพานรัตนโกศิลป์สองร้อยปีนะครับมีถนนดอกไม้และสายน้ำ
อ่าเพื่อจะประดับตกแต่งเอาทุกอย่างให้สวยงาม
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะไปสร้างความเสียหาย
สร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของจังหวัดเขานะ เนี่ย
แชร์กันว่อนโลกออนไลน์เลย โอ้โหนะครับ ขณะที่เขากำลังเล่นสงกรานกันอย่างสนุกสนาน
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นะครับเลยเถิดฮะ เนี่ยจับก้นเขาอีกอะ ใช่
เหนียวคอเข้ามาจูบด้วยนะครับหญิงสาวที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มา
แล้วคือไม่ใช่ว่าเขาก็อยากจะจอดให้มาเกินเลยอะไรเขานะ
มันติดไฟแดง ติดไฟแดงฮะกลุ่มพวกเนี้ยนั่งอยู่ที่ท้ายรถกระบะ
กรูลงมาเลยพอเห็นเขาติดไฟแดง ล็อกคอดึงเข้ามาจูบ
ไปจับก้นเขาด้วย คือรอบแรกมาจับก้นก่อนแล้วก็ไปนั่งรถกระบะ
แล้วก็รถมันยังติดอยู่คราวนี้ลงมาล็อกคอ
แล้วดึงมาแบบจูบแก้มเลยอะ เห็นไหมแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเอง
ตัวเองก็ทำเป็นแบบโอ้โหฉันเนี่ยแบบเจ๋ง
แต่ความจริงแล้วทุเรศมากนะครับ
น้องเขาจอดติดไฟแดงนะเขาไม่ได้ว่าอยากจะจอด
แล้วเพื่อนอีกสองสามคนมาแล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้สิเนี่ย
เดินกลับมาอีกรอบนึงแล้วดูล็อกแบบ
ดูน่ะเห็นไหมคือน้องผู้หญิงกับแม่นี่เขาไปแจ้งความเลยนะ
ค่ะ นะฮะทั้งทั้งที่เตือนกันเยอะนะครับว่าโอ้โหทำแบบนี้นี่มันมันไม่ได้ฮะ
มันเป็นการล่วงละเมิดเขามันไปอนาจารย์
อันนี้ล่วงละเมิดทางเพศเลยนะคะ ใช่
ล่าสุดครับท่านผู้ชมครับ พอมีภาพนี้เกิดขึ้น

พลโนตรีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาคผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลรัชธานี
สั่งการด่วนให้ภูมิกับการสพเมืองอุบลรัชธานี
ไปตามตัวมาให้ได้ผู้ชายคนนี้เพราะเห็นหน้าเห็นตาชัดเจน
ค่ะนะครับชุดสืบสวนของสพเมืองอุบลรัชธานี
ก็ไปสืบประวัตินะฮะจากรูปร่างหน้าตาที่เจอเนี่ยนะครับ
เพราะมันเสื่อมเสียภาพลักษณ์ของจังหวัดเขามาก รู้ว่าผู้ก่อเหตุคือนายพิพัฒน์พงศ์สิงแสน
อายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยฮะเป็นชาวตะมนต์หนองกุงอำเภอโนนคูณจังหวัดศรีสะเกด
นี่ใส่เสื้อตัวเดียวที่ก่อเหตุเลยไหมคะ ใช่ ไม่ได้มามอบตัวนะ โดนจับได้
ชุดสืบสวนไปตามตัวมาถึงบ้าน แล้วนำตัวมาที่สพเมือง
จังหวัดอุบลรัชธานีนะ นายพิพัฒน์พงศ์นะครับ
ถูกแจ้งข้อหากระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนันตามกฎหมายอาญามาตราสองเจ็ดแปด
โทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินสองแสนบาท ดีฮะ โทษหนักมากนะคะ
เอาให้หนักคนอื่นรู้ไว้ด้วย เออใครที่ยังไม่รู้
อย่าตอบว่าไม่รู้นะคะตอนนี้บอกไปแล้ว เดี๋ยวมีงานอีกหลายวัน
ซึ่งนายพิพัฒนพงศ์สารภาพตลอดข้อกล่าวหา พร้อมทั้งได้ฝากขอโทษ
ยังหญิงสาวผู้เสียหายและชาวจังหวัดอุบลรัชธานี
ที่มาสร้างความเสื่อมเสียให้กับเขา บอกว่า ทำไปเพราะว่า
มึนเมา แล้วก็คึกขนอง อืมเขาบอกคึกขนองเกินเหตุไปหน่อย
เพราะว่าดื่มเหล้าขาวมาตลอดการเล่นน้ำสงครานพอดีหันไปเห็นสาวผู้เสียหายนั่งซ้อนท้าย
จักรยานยนต์ที่ติดไฟแดงแล้วโดนใจก็เลยปรีเข้าไปดึงคอมาหอมแก้ม
ด้วยความเสน่หาส่วนมือไม้มันไหลไปตามอารมณ์
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้แต่ขอยอมรับผิดทุกอย่าง
ฟังจากคำรับสารภาพแล้วเนี่ยคือพฤติกรรมเนี่ยทุเรศแล้วนะ
คำรับสารภาพเนี่ยทุเรศกว่า ไหลไปตามอารมณ์ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ครับ
ทำไมถึงไม่คิดคะ และจากการสอบประวัตินะครับ
พบว่านายพิพัฒนพงศ์ เคยต้องคดี ถูกจับคดีอาวุธปืนมาแล้ว
ครั้งสารสั่งจำคุกเก้าเดือนปรับหกพันบาท
ว่าผลตรวจตรวจปัสสาวะก็ เป็นบวก อ่าไม่พบสารเสพติด ครับ ไม่ได้พบสารเสพติด อืม